ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เนี่ยเราตามความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นที่นครสวรรค์เมื่อวานนี้นะฮะ
ศึกสิงรถบรรทุกนะครับเพื่อนรักกันขับรถบรรทุกขนดินเหมือนกันเนี่ย
สุดท้ายมายิงกันตาย หนีไปข้ามวันนะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
ปรากฏว่าวันนี้จับกลุ่มตัวมือปืนผู้ต้องหามือยิงคนนี้ได้แล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
นั่งอยู่ท้ายรถกระบะเนี่ย เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ภัยสาลีนครสวรรค์นะครับ
หนีไปเนี่ยไปอยู่ในพื้นที่ที่จังหวัดลบบุรีค่ะนะข้ามจังหวัดแต่ว่าห่างจากจุดเกิดเหตุ
สักประมาณหกสิบกิโลเมตรนะเป็นพื้นที่รอยต่อกันนะครับ
คนนี้คือนายโชคชัยสุขจิตนะฮะที่ก่อเหตุยิงเพื่อนของเขาคือนายวัญชัยส้มโต
เสียชีวิตคารถสิบล้อเมื่อวานนี้ นี่ตอนที่กู้ภัยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุต้องปีนขึ้นไปเนี่ย
เพราะว่านายวัญชัยถูกนายโชคชัยเนี่ยยิงจนเสียชีวิตนะครับ
กระสุนเนี่ยเข้าไปสามนัดด้วยกันแขนขวาหายปลาร้าแล้วก็ราวนมซ้าย
แล้วไม่ใช่แค่นายวัญชัยที่เป็นเพื่อนเขาที่เสียชีวิตนะฮะ นั่งอยู่ใกล้ใกล้กันเนี่ย
อยู่เบาะนั่งข้างคนขับในรถบรรทุกคันนี้คือนางสาวมะยุรี
เป็นภรรยาของนายวัญชัย และเป็นอดีตภรรยาของนายโชคชัยมือปืน
ถูกยิงเข้าไปด้วยกระสุนเข้าไปนัดหนึ่งบาดเจ็บนะฮะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ที่บ่อดินอำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์
หลังจากนั้นนายโชคชัยก็หลบหนีไป
เอารถบรรทุกเนี่ยขับไปทิ้งเอาไปจอดเอาไว้ที่แถวบ้านญาติ
ห่างจากจุดเกิดเหตุสักสิบห้ากิโลเมตร
แล้วก็หนีไปได้ข้ามคืนกับอีกหนึ่งวัน
สุดท้ายวันนี้จับกลุ่มตัวได้นะครับ
ไปจับได้ที่อำเภอหนองม่วงจังหวัดลบบุรี
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหกสิบกิโลเมตร
นี่ฮะอยู่ท้ายรถกระบะตรงนี้นะครับ
เสื้อเชิดสีดำลายลายเนี่ยกางเกงขาสั้น
ตำรวจก็พาไปชี้จุดที่ผู้ต้องหาเนี่ย
อ้างว่าเอาปืนไปทิ้งก่อน เมื่อสักครู่เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
ที่เห็นหนองน้ำเนี่ยฮะตรงนี้ฮะ
นายโชคชัยเนี่ยอ้างกับตำรวจบอกว่า
ปืนที่ใช้ก่อเหตุที่ยิงนายวัญชัยเสียชีวิต
ยิงนางสาวมะยุรีอดีตภรรยาบาดเจ็บเนี่ย
ผมเอามาทิ้งหนองน้ำตรงนี้ค่ะนี่เป็นตำบลสายห้วยแก้ว
อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลบบุรีนะครับ
แต่หาอยู่ตั้งนานไม่เจอปืนฮะไม่เจอปืนนะครับ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวคงต้องมาหากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าเนี่ยชุดประดาน้ำมาดำหาก็ยังไม่เจอนะครับ
พรุ่งนี้เนี่ยถ้าทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ย
คงจะไปจุดต่างจุดที่ก่อเหตุจุดที่หลบหนี
จุดที่มาทิ้งปืนตรงนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะหาพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
แต่ดูช่วงที่งมหาปืนในวันนี้กันก่อนนะครับ
คืออาวุธที่ผู้ต้องหาใช้ก่อเหตุมันก็เป็นหลักฐานสำคัญในคดีนั่นแหละ
แต่ถ้าหลักฐานแวดล้อมอื่นมันประจักษ์ชัดอยู่แล้วเนี่ย
คือบางทีตรงนี้ถ้าได้มันก็ดีใช่ไหม
ถ้าหาไม่เจอก็ว่ากันอีกทีนึงนะครับ
นายโชคชัยเขาสารภาพว่าอย่างนี้นะ
คือเขาอ้างว่าแรงจูงใจเนี่ยมันมาจากความคับแค้นใจ
ไม่ใช่เหตุหึงหวงผู้ต้องหาอ้างนะฮะนายโชคชัยเขาบอกมันไม่ใช่เหตุหึงหวงที่ว่าเขาเลิกกับ อดีตภรรยาคือนางสาวมยุรีแล้วยังตามหึงหวงเนี่ยไม่ใช่
แต่เขาบอกว่ามันคือการถูกตีท้ายครัว เพราะนายวันชัยเนี่ยคือเพื่อนรักของเขานะทำอาชีพขับรถบรรทุกขนดินอะไรอยู่ด้วยกันเนี่ย ทำกันอยู่เนี่ยรวมทั้งเนี่ยภรรยาของนายภรรยาเก่าของนายวันชัยด้วย
แต่อยู่ดีๆเนี่ยอยู่กันเนี่ยสี่คนเนี่ยสองครอบครัวเพื่อนรักกันเนี่ยปรากฏว่านายวันชัยเนี่ยกับนางสาวมยุรีภรรยาเขา แอบมาคบกัน จนต่างฝ่ายต่างต้องเลิกกับภรรยาแล้วก็สามีของตัวเอง อืม
ตั้งแต่นั้นนายโชคชัยบอกว่าเขาก็เก็บความคับแค้นใจมาตลอดนะฮะ แล้วเขาบอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ยนะก็คือนางสาวมยุรีเนี่ยเคยเป็นภรรยาของเขา นะก็ทำมาหากินอยู่ด้วยกันอยู่ดีๆไปแอบคบกับเพื่อนรักเขาคือนายวันชัย
ท่านผู้ชมครับ เราได้คุยกับ อดีตแม่ยายของผู้ตายนะฮะก็คือนายวันชัยคือในมุมหนึ่งต้องให้ความเป็นธรรมกับทาง นายวันชัยที่เขาเสียชีวิตด้วยนะฮะแล้วก็นางสาวมายุรีที่เขาถูกยิงบาดเจ็บเขายังออกมาชี้แจงมาแก้ต่างอะไรไม่ได้นะครับอันนี้ผู้ต้องหาเขาอ้างนะฮะ นี่คืออดีตแม่ยายของนายวันชัยนะครับวันนี้พาหลานชายกับหลานสาว ลูกของผู้
ตายมาที่สพนครสวรรค์สพเมืองนครสวรรค์นะฮะ หลังจากรู้ข่าวว่าตำรวจเนี่ยจับมือปืนได้แล้ว คือมาเนี่ยเพื่อจะบอกกับตำรวจว่าอยากให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด เพราะไม่คิดเลยว่าคนที่เป็นเพื่อนรักกันทำงานวิ่งรถขนดินด้วยกันเนี่ยจะมาฆ่าแกงกันได้ขนาดนี้ คือแม่ยายของนายวันชัยบอกสงสารหลานมากพ่อกับแม่เนี่ยแยกทางกันไปแล้ว กลายเป็นว่าตอนนี้ต้องมา ค่ะ
กำพร้าพ่อจากการถูกยิงตายอีกตอนนี้ก็ได้แต่ปลอบใจหลานให้อดทน ให้คิดซะว่าพ่อไปสบายแล้ว ก็ว่าพ่อเขาไปสบายแล้วลูกไม่ต้องเสียใจ
มากเลี้ยงเขามาจ้ะ สงสารมาก แต่ก่อนเลยน่ะอดีตก็เคยวิ่งด้วยกันเขาเป็นเพื่อนกันมา เป็นเพื่อนซีเพื่อนรักกันเลยที่แม่รู้ๆมานะ เห็นบอกว่าเป็นเพื่อนรักเพื่อนซี
จับได้ช่วงสายๆวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับแต่ตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์วันนี้ก็มาประชุมติดตามความคืบหน้าคดี คือคดีอยู่ท้องที่สภ.ค่ะ ไผ่สาลีนะฮะพื้นที่เกิดเหตุสภ.ไผ่สาลีที่จังหวัดนครสวรรค์ วันนี้มาประชุมกันตั้งแต่เช้านะครับเพื่อแกะรอยกล้องวงจรปิดแบ่งทีมตามไล่ล่าผู้ต้องหานะออกหาเบาะแสจากชาวบ้านลงพื้นที่ต่างๆเพราะเมื่อวานนี้นายโชคชัยผู้ต้องหาก่อ

ในคดี เส้นทางผู้หาเนี่ยหนีไปถึงเขตของรอยต่อลพบุรีที่หนองม่วง ใช้ ท่านครับใช้คำว่าจับได้ภายในจังหวัดนครสวรรค์หรือเปล่าครับ ก็น่าจะพูดอย่างนั้นได้ครับพูดอย่างนั้นได้ครับ มันติดต่อนิดเดียวอย่าลืมไพศาลีปอไปถึงไอ้ตะเคอเนี่ยจากตะเคอมันติดหนองม่วงนิดเดียวมันเลยไปถึงลพบุรีแล้ว ก็ตำรวจแจ้งห้าข้อหาหนักนะครับทุกผู้ชมครับ ข้อหา
ของนายโชคชัยสุขจิตที่ตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับด้วยและแจ้ง
ข้อหาไปมีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา มี
อาวุธในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตเป็นปืนนะฮะแล้วก็พก
พาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตรวมทั้งยิง
ปืนในที่สาธารณะด้วย ห้าข้อหาฮะ ค่ะ นะคะคุณผู้ชมคะ
คือช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะอดีตภรรยาของนายวัญชัยอะค่ะ
นางกาญจนาโลหเวศไปกับญาตินิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธี
เชิญดวงวิญญาณ นี่นะคะ ที่รถบรรทุกสิบล้อตรงนี้ จุด ครับ
ทูบหนึ่งดอกเรียกให้อดีตสามีกลับบ้านไปอยู่กับลูกๆ

กลับบ้านเราเนอะ ไปอยู่กับลูกกับเต้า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

สารลูกสองคนมากกว่าก็เลยเลือกเป็นฝ่ายเดินออกมา
ก็ได้แต่ปลอบใจลูกว่าพ่อไปสบายแล้ว

ก็นำเสื้อนำผ้าห่มนำของใช้
ที่อยู่บนรถสิบล้อคันเกิดเหตุนะคะ

ขออโหสิกรรมกับสิ่งที่สามีเคยทำไว้กับเธอ
เขาแค้นส่วนตัวแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ

ผู้ก่อเหตุอะเขาบอกว่าอะไรนะสักวันหนึ่ง เคยได้ยินแค่ข่าว ว่าสักวันหนึ่งก็ต้องเป็นแบบนี้ ถ้าเจอหน้าก็

น่าเขาจะยิงอะไรอย่างเงี้ยเหตุผลที่พี่เลิก
ลากับผู้ตายก็เพราะว่า เพราะผู้หญิงคนนี้
สงสารมาก

ก็ให้ทำใจอะมีแม่อยู่นะ ยังมีแม่อยู่เนอะ
ก่อนหน้านี้มีรางสังหรณ์ไหมพี่การ ไม่รู้อะค่ะปกติเขามาบ้านเขาก็จะมี
ด่าทอพี่บ้างนะให้เห็นหน้าพี่อะไรอย่างนี้เออ
เขาจะด่าเล่นเล่นอะไรอย่างนี้แต่มาพักหลังเขาไม่
เนี่ยมาวันสองวันนี้เขาเห็นหน้าเขายิ้ม
ส่วนบรรยากาศที่วัดหนองยออำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์
มีการจัดเตรียมสถานที่รอรับศพของนายวัญชัย
ที่อยู่ระหว่างการผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
ตแม่ยายของนายวัญชัยแล้วก็บอกเหตุผลค่ะ
ที่มาช่วยงานศพที่มาช่วยดูแลในยามนี้ก็คือ
ด้วยความที่ในวันชัยเองจริงแล้วก็ไม่ใช่คนในหมู่บ้านแล้ว
แต่ที่ยังช่วยกันเนี่ยคือสงสารลูกของนายวัญชัยไงคะ
ที่เลิกกับภรรยาไปก็คือเป็นหลานของเธอนะสองคน
เป็นลูกของนายวัญชัยผู้ตายกับลูกสาวเธอ
ก่อนหน้านี้ในวันชัยก็เพิ่งจะเปลี่ยนไป
ก็ตอนไปพบกับนางสาวมะยุรีนี่แหละ
ก่อนหน้านี้ก็เห็นก็รักกันดีกับลูกสาวแม่
แต่พอเลิกรากับลูกสาวแม่ไปแม่ก็ดูหลานมาตั้งแต่เด็ก
แม่ถือว่าอโหสิกรรมให้ไม่ติดค้างอะไรกัน
ก็จะดูแลเลี้ยงดูส่งเสียหลานให้เรียนต่อ
ตอนนี้คนโตอยู่มห้าแล้วนะคะคนเล็กอยู่ปหกค่ะ
แล้วตอนที่ว่าเขาจะเสียชีวิตเนี่ย

เขาก็หอบไปหายายอีกไปหายายจึ๊บ

ก็เห็นแก่หลาน เห็นแก่หลานแล้วก็มันก็
ความดีเขาก็มีอยู่เบื้องหลัง
ที่สิบปียี่สิบปีผ่านมาก็มีความดีอยู่มั่ง

เขารักแม่ยายรักลูกรักเมียมาก
ส่วนลูกสาวของนายวัญชัยค่ะ
ร้องไห้เสียใจนะคะเพราะว่าเสียใจมากที่คุณพ่อโดนยิง
ทั้งทั้งที่ตัวมือยิงกับตัวคุณพ่อเอง
เขาก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันเป็นเพื่อนรักกัน

ลูกสาวบอกว่าก็เข้าใจว่าพ่อกับแม่แยกทางกันแล้ว
แต่พ่อก็ยังไปมาหาสู่ลูกตลอด

อยากให้นายโชคชัยมาขอขมาพ่อ
เพราะอย่างน้อยก็เคยเป็นเพื่อนรักกัน

เป็นคนร่าเริงเขาไม่เคยมีศัตรูที่ไหนเวลาอยู่กับเพื่อน มีมีมีแค่ไหนเขาก็ให้เพื่อนหมด เวลา
ไปเที่ยวไปอะไรแบบนี้พ่อก็สัญญาแล้วก่อนที่พ่อจะมาเสียพ่อบอกว่าจะพาหนูไปหาย่า
ไปหาญาติที่ตากไปเที่ยววัดหลวงพ่อวอ

เมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปว่าที่รถสิบล้อที่เกิดเหตุ
รถสิบล้อของนายวัญชัยก็จะมีแมวอยู่ตัวหนึ่ง
เป็นแมวที่เขาเลี้ยงเอาไว้ตลอดแล้วก็จะอยู่ในรถตลอดเลย
หลังเกิดเรื่องในวันชัยโดนยิงเสียชีวิตเนี่ยนะ
แมวมันก็ไม่ไปไหนเนี่ยอยู่ที่รถแบบนี้
ไม่ยอมไปไหนนั่งอยู่ใต้ท้องรถ
ประเด็นคือแมวมันก็จะกลัวคน
คนที่ไม่รู้จักไม่ใช่เจ้าของไม่ยอมให้จับเลยนะคะ

คุณผู้ชมก็ถามมาเยอะว่าตกลงแล้วตอนนี้แมวเป็นยังไง

ล่าสุดนะคะทางมูลนิธิกู้ภัยร่มไซจุดนครสวรรค์

มันก็ยังดูตกใจอยู่นะคะ
แต่หลังจากนี้ก็จะนำส่งคืนครอบครัว

สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เป็นทางครอบครัวของอดีตภรรยา

คอยดูแลเรื่องของงานศพแล้วก็ดูแลภาพรวมทั้งหมด
ก็อาจจะนำไปส่งให้กับทางครอบครัวแบบนี้

ไหมฮะตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะครับ
ภาพเหตุการณ์เมื่อวานนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับ
ตอนที่มีเหตุยิงกันแล้วก็นายโชคชัยหลบหนีไปเนี่ย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราที่ได้ภาพมา
เป็นช่วงที่กู้ภัยปีนขึ้นไปบนรถบรรทุกเนี่ยนะฮะ
ยังได้ยินเสียงนางสาวมะยุรีคนเจ็บ
ตะโกนบอกเจ้าหน้าที่อยู่เลยว่าใครเป็นคนยิง

พี่
เพราะว่าอีกคนนึงเนี่ยเขาถูกยิงเจ็บ

ใช่ค่ะคนเจ็บเขาก็กุมแผลตัวเองอยู่ค่ะ
แล้วก็บอกให้ดูแฟนนุ่มเธอสามีเธอ
ใช่ แล้วเจ้าหน้าที่ก็ยังถามอยู่ว่าเห็นไหมใครยิง

เสียชีวิตแล้ว พี่พี่พี่เอาลงไม่ได้
เอาลงไม่ได้เพราะตอนนี้เขาเสียชีวิตแล้วอะฮะเขาเสียชีวิตแล้วตายเหรอ

แต่คนเจ็บผู้หญิงเจ็บ อุ้ยผู้หญิงโดนยิงกี่กี่นัด โดนนัดหนึ่ง ไม่รู้ค่ะรู้แต่ตรงสะโพก ผู้หญิง

มาดูทางฝั่งของครอบครัวของผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับครอบครัวของผู้ก่อเหตุ
ได้คุยกับแม่ของเขานะครับ
คือแม่ของนายโชคชัยผู้ต้องหาวันนี้ที่บอกกับเราเนี่ย อันนี้ในมุมของแม่ของผู้ต้องหาเขานะ
เขาบอกว่าเขาเชื่อว่าลูกชายเขาก็เป็นคนดี
ก่อนเกิดเหตุลูกชายถูกนายวัญชัยผู้ตายเนี่ยมาข่มขู่ก่อน
ลูกมาเล่าให้ฟังบอกว่าถูกคมคู่ประมาณว่า ถ้าไม่มึงก็กูก็ต้องตายคงอยู่ร่วมโลกด้วยกันไม่ได้แล้วประมาณอย่างนี้
ทำให้ลูกชายเนี่ยกลัวแล้วก็มีความแค้นใจสะสมเรื่องของฝ่ายหญิงด้วยที่เคยเป็นภรรยาเขา
แต่ตอนนี้ กลายไปเป็นภรรยาของเพื่อน แม่เนี่ยยืนยันว่าโชคชัยลูกชายเนี่ย เป็นคนที่นิสัยใจคอไม่ได้โหดร้าย
ที่ทำไปน่าจะเพราะอารมณ์ชั่ววูบเพราะความแค้นเท่านั้น
ปัญหาของเขาอะโอ้โหฉันก็เหนื่อยใจป่ะไม่รู้จะพูดยังไง เราเป็นแม่ อ้าวก็เอาเป็นว่า
ตอนนี้ก็ถูกจับดำเนินคดีเรียบร้อยนะฮะ ค่ะ คุณผู้ชม